เอาสีเอาสีแบบนี้นะดอกไม้แบบนี้
เขาก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็แบบเอาแบบนี้เลย

แล้วเขาก็อ่าเขาได้ครับได้ครับอะไรเงี้ย
ผมจะทำให้อลังการเลยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นมันเป็นชิ้นมาเลยอะมันไม่ได้เป็นบายศรีมาเป็นชิ้นมาต่อ
เราบอกเอา ใช่เอามากรอบตรงนี้ แล้วเราก็ ใช่ แล้วของมันก็แล้วเขาก็เห็นเขาทำแล้วก็รู้เลยว่าเขาทำไม่เป็นเอาก็คือเอามาประกอบอยู่ที่หน้างาน อยู่ที่หน้างานเลย
เขาเสียบดอกไม้อะไรก็ไม่เป็นเราก็ยืนดูแป๊บหนึ่ง

ก็เลยทำยังไงก็ต้องยอมแล้วใช่ไหมล่ะ
พี่คุยกับเขาบอกว่าเห็นเขาโพสต์ลงเพจคูเมืองนี่แหละ
แล้วทีนี้เห็นคือเขาเขาเขาโพสต์เขาโพสต์อะไรครับ

ก็เลยบอกว่า พี่สนใจรูปเขาสวยๆ

ในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยว inbox คุยนะครับอะไร

พี่แต่งงานพี่แต่ง ธรรมเนียมอีสาน

แล้วก็สามีนี่แหละก็แต่งหลาย

ก็เลยอยากจะทำแบบมีบายศรีมีผูกข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้สไบใช้แต่งตัวให้ออกมาสไตล์อีสานนะคะ
แล้วก็ถามน้องเขาเขาก็บอกว่าเขาทำได้เนี่ย

เขาบอกได้ครับผมมีทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเอ่อก็ให้เขาทำไปนั่นตั้งแต่เดือนไหนแล้วหลายเดือนแล้วอะ
ก่อนปีใหม่ก่อนนู้นหลายเดือนแล้วคุยกันมาคือ
ทีนี้หมอบายศรีสู่ขวัญแกก็เลยไปเอาดอกไม้กระจุกหนึ่งมาตั้ง

เขาก็เลยมาตั้งก็เลยทำต่อกันไปเลย

ก็เข้าใจว่าน้องเขาทำไม่ได้ความสามารถไม่ถึง
จะจ่ายเงินตอนไหนผมต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย เขาทวงเงิน

ทั้งหมดมันทั้งหมดมันรวมทั้งอ่างที่เขาซื้อมันเจ็ดพันเจ็ดพัน

แต่ว่าใช่แต่ว่าเขาเบิกไปแล้วทีละสามพันแล้วก็
หนึ่งพันเขาเบิกไปแล้วสี่พันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้ใช้ไม่ได้นะ เลิกซะ อย่าทำอย่างงี้
แล้วเขาก็ไปโพสต์เอารูปตัวนี้เขาถ่ายมุมหนึ่งไปโพสต์ว่า
พอใช้ได้อยู่ติดต่องานได้อะไรประมาณเนี้ย
ทีนี้เราก็บอกว่าไม่ควรเราก็ไปคอมเมนต์เขาว่าไม่ควร

แล้วก็เลยเพื่อนเขาก็เลยส่งมาบอกว่า
พี่ดาวช่วยลบโพสต์ให้หน่อยได้ไหม สงสารน้องเขา อืม
บอกพี่ยังไม่ลบจนกว่าน้องเขาจะรู้สึกผิด
เพจขอโทษเขา คนที่น้องก๊อปปี้มารู้ไหมว่า พรบคอมนะเอา ข้อความเอาสิ่งที่ผิด อืม อืม
พวกนี้ไม่ใช่ของคุณคุณมาโพสต์อย่างเงี้ย

เด็กไม่น่าจะ ไม่น่าจะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
แล้วก็สภาพความสามารถของเขาอะ
ดีแล้วที่น้องออกมาขอโทษ
น้องออกมาขอโทษแล้วก็มาขอโทษพี่
แต่อย่าไปทำอีกนะ มันไม่ดี
โปรดติดตามตอนต่อไป